ที่ชนบุรีก็พบศพสาวนิรนามค่ะเป็นคนจีนนะคะคุณผู้ชม
ถูกฆ่ารัดคอมัดขาแล้วก็มีผ้าเทปเนี่ยพันที่ศีรษะเอาไว้นะคะ
หมกกระเป๋าเดินทางแล้วเนี่ยค่ะมันก็ลอยมาติดที่ชายหาดบางพระ
อำเภอศรีราชา ตำรวจสภศรีราชาก็ได้รับแจ้งนะคะว่า
พบศพถูกฆาตกรรมยัดใส่กระเป๋าเดินทางลอยมาติดแถวโขดหินแนวกั้นคลื่น
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะศพนี้ถูกยัดอยู่ในกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่
ลายจุดสีแดงนะคะเปิดดูข้างในผู้ตายนี่เป็นผู้หญิงสัญชาติจีน
อายุน่าจะไม่เกินสามสิบปีเขาสวมเสื้อลายทหารกางเกงขาสั้นสีดำ
รองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะสภาพศพแบบนี้คุณผู้ชม
โอ้โหต้องขออภัยที่เห็นภาพกันแบบเนี้ยนะคะสภาพเขาก็คือเนี่ยค่ะ
นอนงอตัวที่ศีรษะพันด้วยผ้าเทปสีเหลือง
แล้วก็ปิดตาทั่วทั้งศีรษะคอถูกรัดด้วยเชือกไนรอนสีเขียว
มือทั้งสองข้างก็ถูกรัดด้วยสายเคเบิลไทยด้วยเช่นกันเนี่ยนะคะ
ส่วนข้อเท้าทั้งสองข้างก็ถูกรัดด้วยสายรัดสีเขียวโอ้โห
มัดมือมัดเท้าแบบนี้คุณผู้ชมจะเอาตัวรอดยังไงอะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบไม่ได้พบร่องรอยหรือว่าบาดแผลตามร่างกายนะคะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากการถูกเชือกรัดคอจนขาดอากาศหายใจค่ะ
พันธาเอกอุดมปัชชัยสงฆ์อายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ที่พบกระเป๋าเดินทางใบนี้บอกว่า
ตกใจมากเลยค่ะตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตาอยู่ในกระเป๋าอะค่ะ
มุดป่ากล้วยมาเจอกระเป๋าลายๆสีแปลกๆผมก็เลยสงสัยก็เลยเดินไปดูแล้วก็เห็นเหมือนตุ๊กตาอยู่ในกระเป๋าผมนึกว่าตุ๊กตาครับ ทีนี้ผมก็ไม่ได้เปิดดูหรอกผมไม่แน่ใจ อ่าแล้ว
ผมก็นึกว่าเป็นคนพอเรียกเพื่อนมาช่วยมาดูอีกทีนึงว่า มันจะเป็นคนหรือเปล่าเพื่อนก็บอกใช่ก็เลยแจ้งทหารเวรครับ ส่วนตำรวจ
ก็สันนิษฐานนะคะว่าศพหญิงชาวจีนรายนี้
น่าจะถูกฆาตกรรมแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเดินทาง
ก่อนจะโยนทิ้งทะเลจนกระทั่งมันลอยมาติดที่ชายทะเลบางพระ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบนะคะว่าศพนี้เป็นใครมาจากไหน

แล้วก็มีการแจ้งความคนหายหรือเปล่า
ส่วนศพเองก็ได้ถูกนำไปผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ